ส่วนเรื่องของคอนเสิร์ตของคุณอ๊อฟปองศักดิ

จากว่าหลายคนอาจจะทราบกันดีอยู่แล้ว

เขาก็ต้องเป็นกำลังใจให้กับคุณแม่

รักษามาเป็นเวลาสิบปีแล้วนะซึ่งมะเร็งก็อยู่ในอวัยวะหลายส่วนเลยค่ะ
มดลูกปอดตับอ่อนกระดูกแล้วก็ลุกลามไปจนถึงสมองด้วย
ซึ่งตอนนี้อาการของคุณแม่ค่อนข้างจะสุดหนักเลยนะคะ
ร่างกายซี่ขวาขยับตัวไม่ได้
อ๊อฟก็เลยบอกว่าต้องดูแลคุณแม่อย่างใกล้ชิดเนาะ
แล้วก็ยังมีคอนเสิร์ตเดี่ยวที่จะเกิดขึ้นในวันที่ ห้าถึงหก ตุลาคมนี้ด้วย
ด้านพี่ชอตสายทิพย์ก็เลยขอพาออฟมาชี้แจง
เรื่องของการขอเลื่อนการจัดคอนเสิร์ตนะคะ

บอกว่าขอโทษแฟนทุกคนจากใจจริงนะ
เพราะว่าสภาพจิตใจของอ๊อฟตอนนี้ยังไม่พร้อมนะคะ
โดยจะเลื่อนไปวันไหนยังไงเดี๋ยวไปฟังพร้อมกันค่ะ
ในมุมของพวกเรากันเองในแง่ของพี่ชอตเองกับทีมงานทั้งหมดนะคะ
ก็ต้องยอมรับว่าคอนเสิร์ตออฟมันเป็นคอนเสิร์ตที่มันมีความสนุกสนานสูงอะเนาะ
พี่รู้สึกว่ามันคงดูจะใจร้ายกับเขาเกินไป
การที่เราต้องบอกว่าออฟสนุกสิสนุกสิในวันที่เขาแบบ
ตอนนี้ก็คือถ้าในแง่ของใครก็ตามที่ซื้อบัตรไปแล้ว
อะค่ะถ้าเปลี่ยนใจไม่อยากดูแล้วก็ไม่เป็นไรก็คืนสตังค์ได้

นาดนั้น แต่ดิฉันเชื่อว่านะแฟนเพลงทุกคนอะ
เข้าใจในเหตุผลเนี้ยดีมากแล้วถึงแม้ว่าแบบคือถ้าคุณอ๊อฟอะ
ทำการแสดงจริงก็ไม่สามารถที่จะทำออกมาได้ดี
คือเป็นคนที่ซื่อสัตว์ต่อแฟนเพลงมากเพราะฉะนั้นแล้วแฟนเพลงเนี่ย
ก็อยากจะส่งกำลังใจให้กับพี่อ๊อฟเหมือนกันยังไงก็สู้เป็นกำลังใจให้นะคะ